มาดูเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ

หรือว่าทนายรณรงค์แก้วเพชร

มาร้องเรียนว่าถูกเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นทหารยศจ่าสิบ
ล่วงละเมิดทางเพศ

ขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อน้องเอนะคะ
และนอกจากนี้ทหารรายนี้ยังมีความพยายาม

บอกว่าเป็นการไกล่เกลี่ยคดีนี้

เพราะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

พาแม่ของเด็กแฝดอายุเจ็ดขวบ

มาร้องขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวน

บอกว่าลูกชายถูกทหารยศจ่าสิบเอกล่วงละเมิดทางเพศ
อกจากนี้หลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อย
ก็มีความพยายามวิ่งเต้นล้มคดี
ก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้ไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูทรห้วยยอดที่จังหวัดตรังที่บ้านเกิด
แต่คดีไม่มีความคืบหน้า
และน่าจะมีการช่วยเหลือกัน

เขาเป็นการตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
เพราะมันผ่านมาเกือบสามเดือนแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดที่บ้านเนี่ยนะคะ

ตัวเองอยู่กับลูกชายฝาแฝด
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันเป็นประจำ

ข้างบ้านเป็นทหารเป็นทหารด้วยและลูกตัวเองก็เป็นเด็กผู้ชาย

แล้วก็พฤติกรรมก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สังเกตว่าทหารคนนี้เนี่ย
คือมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ

ต่อมาค่ะคุณผู้ชมแม่ไปสังเกตบอกว่าเอ๊ะทำไมมันผิดปกติ
คือลูกเข้าห้องน้ำบ่อย
ก็เลยไปเอากางเกงของลูกมาตรวจดู
มาดูซิว่ามันมีร่องรอยอะไรหรือเปล่า
กางเกงของลูก แม่ก็เลยพยายามที่จะคาดคั้นจากน้องก็คือเด็กชายเอคาดคั้นบอกบอกความจริงมาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งน้องเนี่ยยอม ค่ะ
รับยอมรับนะคะว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บคุณแม่ทราบแล้วก็เลยพาตัวน้องเอเนี่ยนะคะ
ถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง คุณแม่ก็เลยตัดสินใจนะคะไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก ห้วยยอดที่จังหวัดตรังก็คือแจ้งความในข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ซึ่งทางตำรวจบอกว่าคือคนที่ทำผิดเนี่ยเป็นทหาร
ก็ต้องส่งเรื่องให้กับสารทหารเป็นผู้ดำเนินคดี
ตำรวจบอกว่าได้มีการส่งสำนวนคดีไปให้กับอายการทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และเนี่ยคุณผู้ชมเป็นไฮไลท์เลยนะถามว่าทำไมต้องมาร้อง
ก็เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์
นายทหารคนนี้ได้รับการประกันตัวออกไป
ทางครอบครัวก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยหนึ่ง
กลัวว่าจะมีการวิ่งเต้นคดีนี้
เนื่องจากว่าทหารนายนี้ได้มีการเสนอเงินให้สามแสนบาท
แต่ทางครอบครัวไม่รับนะ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าสิ่งที่ต้องการคือต้องการความเป็นธรรม
และต้องการความถูกต้องมากกว่าเงินสามแสนบาท
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไปสำหรับน้องเจ็ดขวบเองค่ะ
และข้อมูลมีเรื่องน่าตกใจอย่างหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่คุณแม่ไปพบคราบอสุจิ
ที่กางเกงของลูกชายเกิดขึ้นสิบมิถุนายน
แต่ทีนี้สอบถามน้องเอน้องเอบอกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เมื่อปีที่แล้วน้องเอให้ข้อมูลบอก
เคยถูกนายทหารกระทำอนาจารย์มาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
โดยนายทหารคนนี้คุณแม่ให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากที่บ้านมันอยู่ติดกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
ก็สังเกตเหมือนกันนะว่าเขาโสดไม่มีครอบครัว
ไม่มีผู้หญิงเนี่ยแวะเวียนมาหาเลยแล้วนายทหารคนนี้ก็ไม่ค่อยคุยกับใครกับปฏิมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเนี่ยไม่มีเลย
น้องเอคนเดียวฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ ไปดูกางเกงก็หยิบขึ้นมาว่าเอ๊ะที่ไหน
ว่าท้องเสียท้องเสียไปดูมันไม่มีไม่ใช่แม่ก็เลยดมเลยค่ะ
ลาดกันขอนั่งรถไปตลาดหนูก็เลย
เค้นความจริงว่าเขามาทำอะไรน้อง
เขาบอกอย่างนี้แม่เห็นหมดแล้วนะถ้าน้องไม่บอกความจริงแม่จะไปแจ้งตำรวจจับหนูว่าอย่างนี้
แม่ถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ตอบมาน้องเขาทำอะไรน้อง พอผ่านหน้าบ้าน
ได้เขาก็บอกมาเลยค่ะ ว่าเขาเอานั่นเข้าตูดน้อง ดังนั้นน่ะหนูก็ไม่มี
รณรงค์ที่พาคุณแม่ท่านนี้ไปร้องเรียนที่กองปราบนะคะบอกว่าส่วนตัวเห็นไปตรวจจากแพทย์แล้ว
ก็ระบุแน่นอนว่าน้องมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ

แต่ทีนี้คราบอสุจิที่เจอทนายบอกว่าก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร
ก็จะต้องมีการขอตรวจดีเอ็นเอเพิ่มเติม
แล้วก็เอามาบรรจุอยู่ในสำนวนเป็นรายละเอียดในสำนวน
ซึ่งตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะมีการวิ่งเต้นคดีให้มีการลดโทษ
วันนี้ก็เลยมาที่กองปราบค่ะ
ช่วยเป็นกำลังเสริมในการสืบสวนและตรวจสอบว่าสำนวนมีความผิดปกติหรือเปล่า

หากเป็นพลเมืองคนธรรมดาก็จะไม่กังวลเท่าไหร่ค่ะ